ท่านผู้ชมครับมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเกิดขึ้นนะฮะ
กันเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งจำได้ใช่ไหมครับ
วิ่งในแม่น้ำเนี่ยนะฮะแล้วใบพัดเนี่ยมันหลุดลงไป มีผู้สื่อข่าว
เขาก็ไปไลฟ์ช่วงเจ้าหน้าที่เนี่ยไปดูว่าใบพัดลงใบพัด
หลุดแล้วมันมีเสียงแทรกเข้ามาเหมือนกับเสียงสะอื้นนะฮะ

พี่เนมพี่ฝากทีเปล่าเปล่าฝาก ขอถ่ายคลิปขอสักคลิป ค่ะกับรูปภาพด้วย ให้พี่ถ่ายคลิปหรือนอนเนาะ จะมีเสียงสะ
นิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ ให้พี่ถ่ายคลิปหรือ เนี่ยฮะตรงเนี้ย เปล่าเปล่าฝาก ค่ะกับรูป
นี่เป็นคลิปที่คุณโดนัทดาราวันขันติวงศ์นะครับเป็น นักข่าวของคมชัดลึกออนไลน์
ไลฟ์เฟซบุ๊กอยู่นะครับตอนจำลองเหตุการณ์สองมีนาคม
วันนั้นเขาบอกว่าตรงกับวันพระใหญ่นะครับ
ตอนที่นำเรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุใส่ใบพัดมาจำลองเหตุการณ์
แล้วช่วงที่กำลังถอยเรือนี่ฮะออกแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
เขาก็ให้ไปดูท้ายเรือสีแดง
เพราะว่าวันนั้นก็ครบเจ็ดวันการเสียชีวิตของคุณแตงโมด้วยวันพระใหญ่ด้วยนะครับ
เราก็เลยถามน้องผู้สื่อข่าวนะฮะน้องโดนัทนะครับ
บอกว่าตอนแรกก็ไม่เชื่อว่าจะมีเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอื้นแทรกขึ้นมา
กลับมาย้อนดูไลฟ์ของตัวเองเนี่ย

ยืนยันว่าข้างมีแค่เธอกับช่างภาพ
ไม่มีสื่อมวลชนนักข่าวที่เป็นผู้หญิงเลย
พอย้อนดูก็เลยรู้สึกว่าตกใจ ตอนนั้นรู้สึกกลัว เพราะว่าหลายคนบอกเสียงเราหรือเปล่าหัวเราะหรือเปล่า แต่เรามั่นใจว่าณตรงนั้นน่ะ เราทำงานเราไม่ได้หัวเราะ และเราก็เราก็มีความรู้สึกว่า เอ่อ ถ้าถ้าเป็นเสียงเราอะเราจะไม่ได้รู้สึกกลัวแต่

เห็นว่า มีเสียงขึ้นมาโดนัทรู้สึกกลัวต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองสัก
ป๊บนึงถึงจะตั้งสติได้ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้า
แบบเราทำอะไรให้ไม่แบบ
คุณแตงโมไม่พอใจนะตอนนั้นก็บอกคุณแตงโมว่า
ถ้าเกิดแบบเป็นเสียงจริงหรืออะไรอย่างนี้

อะไรที่ไม่เหมาะสม ข้างๆแถวหลังข้างโดนัทอะไม่มีจะมีแต่แถวหน้าที่เป็นช่างภาพ
ผู้ชายที่ยืนอยู่ ผู้หญิงก็จะยืนอยู่ ไม่มีผู้หญิง ก็คือในรัศมีใกล้เคียงไม่มีผู้หญิงเลยมีอีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็มี

นะฮะแล้วก็เปิดเพลงที่เธอร้องเองจากนี้ไปจนนิรันดร์ให้กับเพื่อนๆฟัง
ด้วยค่ะคืออันนี้ไม่ได้มีเสียงอาถงอาถรรพ์อะไร
หรอก ตำรวจบอกว่านี่ก็ต้องไปไปไล่ตรวจสอบเหมือนกันนะว่าเสียงใคร
มีเสียงดังขึ้นมาบอกเอาเพื่อนมานี่เอาเพื่อนมานี่
จะมีเสียงนะครับที่ว่าท่านคงได้ได้ฟังกันไปบ้างแล้วนั่นแหละ

คุณผู้ชมบอกว่าก็เป็นจังหวะที่ก่อนคุณแตงโมจะจับผมอะค่ะ

เราก็ลองใช้โปรแกรมแยกคลิปวีดีโอกับเสียงออกจากกัน
แล้วลองปรับระดับเสียงแยกเสียงรบกวนต่างออก
เพื่อให้ได้ยินเสียงผู้ชายตรงนั้นชัดขึ้น

ค่ะ คุณผู้ชมคะขอพูดถึงคุณโมอามีนานะคะ
ก็เป็นรุ่นน้องคนสนิทเป็นน้องรักเลยเป็นเพื่อนสนิทกันเลยกับคุณตังโมนะคะ
ก็คือเราบอกไปแล้วว่าเธอจบปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
แล้วก็เธอก็เข้าพิธีในการรับไปปริญญาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
คุณแอนนาคุณฮิปโปก็ไปแสดงความยินดี
แล้วก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราว่าดีใจที่คว้าปริญญาโทได้
แต่ในใจลึกก็คิดถึงพี่สาวก็คือคุณแตงโม
ก็คุณโมอามีนาเคยสัญญากับคุณตังโมเอาไว้ว่า
ถ้าเธอเรียนจบโทและพี่จบโทที่มรังสิต เอาชุดมาถ่ายคู่กัน

คือคุณโมอามีนาเล่าให้เราฟังว่า มีเรื่องแปลกค่ะ
คือเมื่อคืนนี้คุณแอนนากับคุณฮิปโปสองเพื่อนสนิทของคุณแตงโม

ตอนที่วางรูปคุณโมอามีนากับคุณแตงโมที่เตรียมไว้
จะนำมาให้เป็นของขวัญวันรับปริญญา
อยู่รูปหล่นลงมาจากโต๊ะ เหมือนกับว่าคุณแตงโมรับรู้
คุณโมอามีนาบอกว่าก็เชื่อนะเชื่อว่าพี่ตังโมรับรู้
แล้วก็คงตั้งใจจะมาหาเธอในวันนี้จริง
ประมาณตีหนึ่งเกือบตีสองอะรูปที่อัดไว้เพื่อที่จะให้หนูอะเป็นรูปพี่โมกับหนูอะ
ก็ตกลงมาก็รู้แล้วว่าต้องมาให้ก็ขอบคุณพี่มาก
หนูเชื่อว่าพี่รับรู้รับรู้ทุกอย่างในสิ่งที่หนูทำ
หรือใดก็ตามหนูเชื่อว่าพี่รับรู้
เราก็ได้คุยกับหมอปลายพรายกระซิบนะฮะนี่คนก็พูดถึงกันเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ
หมอปลายนี่บอกว่าการเสียชีวิตคุณตังโมไม่ใช่อุบัติเหตุ
เดี๋ยวเรื่องราวที่มีการนำมาเปิดเผยเนี่ยอาจจะไม่จริง
อีกไม่นานต้องยอมรับสารภาพผิด พี่โมไม่ปล่อยเอาไว้
เธอเคยบอกเอาไว้นะบอกไม่เกินวันศุกร์นี้มั้ง
ที่เคยพูดเนี่ยหลายคนบอกโอ้โหวันศุกร์นี้ก็แยกย้ายจริง
แต่น่าจะคนแต่น่าจะคนละเหตุผลน่าจะคนละประเด็น คนละประเด็น

คิดว่าอีกนานไหมคะคดีจะคลี่คลาย
คิดว่าไม่นานค่ะน่าจะภายในอาทิตย์นี้
ไม่เกินอาทิตย์หน้าควรจะจับได้เรียบร้อยแล้วแหละ
เขาบอกว่าคำทำนายว่าการสารภาพ
แล้วก็เขาจะบอกอะไรบ้าง
เอ่อก็เรื่องจริงจะปรากฏคำสารภาพก็คือถูกบีบเลยว่า
ทำอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะมีการเถียงมีการทะเลาะกันอะไรอย่างนี้
เขาก็จะเล่ามาเยอะพอสมควร
ใช่แต่ปายคิดว่าคนในโซเชียลน่าจะตีความกันมาได้นานพอสมควรแล้วแหละ
เพียงแค่รอฟังความจริงเท่านั้นเอง

อันนี้เขาบอกล่าสุดนะ
อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้านะครับ
ส่วนเรื่องที่เคยออกมาพูดก่อนหน้านี้
บอกโอ้โหถึงขั้นดวงวิญญาณคุณแตงโมจะเข้าร่าง
แต่เธอไม่ยอมทำให้กระจกที่บ้านแตกอะไรพวกนี้เนี่ย

นี่ฮะลองฟังดูกันแล้วกันนะครับ
วันนั้นที่ที่ให้สัมภาษณ์นะคะ
ก็คือตัวไปอยู่เชียงรายเนอะ

ทีนี้ป๊าก็ดูกล้องวงจรปิดเหมือนกันแหละ

เชิญคุณโมบอกว่ามีอะไรที่อยากจะให้ทราบ
หรือว่าจำเป็นที่จะต้องบอกอะไรอย่างนี้ค่ะ

หลังจากที่สัมภาษณ์อยู่เนี่ย

แต่ว่ากระจกที่แตกอะค่ะ
มันไม่ได้อยู่แบบลมปะทะนะคะ

ตอนที่ไปสื่อกับดวงวิญญาณหนึ่งที่เสียชีวิตที่ต่างประเทศ
ก็เกิดเหตุการณ์นี้ที่บ้านไปเหมือนกัน

แสดงว่าเร็วนี้แหละเดี๋ยวเจอแน่นอน
ท่านยมก็รับรู้เรียบร้อยแล้วค่ะ

ขึ้นอยู่กับความเชื่อและวิจารณญาณของแต่ละบุคคล
แต่มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่ใกล้ชิดกับคุณตังโมทั้งนั้นเลย
ผู้จัดการดาราดังอย่างพี่เอสุภาชัย
ก็ได้รับการบอกเล่าผ่านเลขาส่วนตัวนะคะ
ว่ามีเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่บ้าน

ทุกคนเชื่อว่าคุณแตงโมมาแกล้งมาหยอก
นั่งเล่นชิงช้าหน้าบ้าน

จู่โป๊ะที่วางไว้ริมสระสั่นค่ะ

โมถ้ามาจริงให้ลมพัดหน่อย
จู่ลมพัดจริงใบไม้หล่นโชว์เลย
นี่ยังไม่นับเรื่องไฟในห้องนอนพี่เอสุปชัย

ทั้งทั้งที่สวิชไฟทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ

เรื่องงานรับปริญญาของคุณโมอามีนา
ที่คุณผู้ชมฟังไปเมื่อสักครู่อะค่ะ

จะเอารูปไปให้แล้วรูปก็หล่นใช่ไหมคะ

แคปภาพรูปถ่ายคุณแตงโมกับคุณโมอามีนา
ที่เพื่อนสนิทอย่างคุณแอนนาคุณฮิปโปเอามาให้ค่ะ
พอซูมไปนี่ซูมไปแบบนี้

คล้ายกับหน้าผู้หญิงตาโตจมูกโด่ง

ใช่คุณแตงโมอยากจะมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องรัก

ทีมข่าวของเราวงกลมสีแดงเอาไว้ให้แบบนี้

และที่พูดถึงกันเยอะมากค่ะก็คือเรื่องที่เพจเจ๊ม้อย
เจ๊มอยร้อยแปด โพสต์เอาไว้ว่า
น้องอีสเตอร์ค่ะลูกบุญธรรมของคุณแตงโม
ซึ่งก็คือลูกสาวของคุณกระติกนะ

ทำไมไม่เปิดประตูให้มีโมล่ะ
มิโมนั่งร้องไห้อยู่ที่ห้องน้ำทุกวันเลย

เด็กอะค่ะเด็กพูดแบบนี้กับแม่บ้าน

เป็นเรื่องที่แม่บ้านเล่าให้ฟังอีกที
ทุกวันนี้คือน้องอิสเตอร์ยังไม่รู้นะคะ
ว่ามิโมหายไปไหน

แม่ของเด็กก็ไม่กล้าบอกเหมือนกัน

ก็เชื่อว่าคุณแตงโมอยากจะมาบอกอะไรอะ

ฮิปโป แล้วหันไปก็ไม่มีใครนะพี่
หนูยืนอย่างเงี้ยสักพักนึงเลย

แล้วน้องขนลุกแบบอุ้ยพี่ทำไมหนูขนลุกอะ ท่านผู้ชมครับ
ดีเจภูมิภูมิใจตั้งสง่าดีเจพิธีกรดัง

ค่ะ เมื่อวานนี้เราได้เห็นคลิปที่ดีเจภูมิเนี่ยทดลองเอาทุ่นนะ
ไป ปล่อยลงจาก ท้ายเรือ ตอนที่ เรือเบา เครื่องเรือเดิน เครื่อง เห็นภาพกันชัดเจนมากขึ้น ไรเดอร์เนี่ยเป็น คุณเลยว่า มีเมียใหญ่ มาไหม
ถ้าเรือเดินเบาปรากฏว่าสิ่งของที่ตกลงไปท้ายเรือ
ขนาดทุ่นเบาเนี่ยถูกดูดเข้าไปเลย

ถ้าจะตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับการเกิดเหตุตกท้ายเรือ
แล้วถูกใบพัด ฟันเข้าที่ร่างกาย
หรือว่าจะจมน้ำอะไรก็แล้วแต่ของคุณแตงโมเนี่ยนะครับ
วันนี้ดีเจภูมิ วันนี้เดินทางไปต่างจังหวัด
แต่เราก็ได้พูดคุยด้วย
ดีเจภูมิบอกว่าตั้งแต่รู้จักแตงโมมาหลายปี
รู้จักตังโมมาหลายปีแต่ว่าไม่ได้สนิทกัน
แต่ทีนี้ที่ทำคลิปลองทดสอบดู
ก็เนื่องจาก ใช้ชีวิตบนเรือบ่อยมาก
ไปทำคอนเทนต์ทำรายการลงยูทูปอยู่บนเรือบ่อยมาก
ก็เลยทำคลิปออกมาเพื่อเสนอแนวทางที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม สิ่งสำคัญ
ที่สุดในการอยู่บนเรือเนี่ยดีเจภูมิบอกว่าคือการสวมเสื้อชูชีพนะครับ ส่วนเวลาเกิดอุบัติเหตุมีคนตกเรือ ดีเจภูมิบอกว่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่าการวนเรือ
จะปลอดภัยกว่าการถอยหลังไปดู
แต่สัญชาติยานของคนขับเรือส่วนใหญ่หากมีสิ่งของตกน้ำ
มักจะจอดเรือแล้วเข้าเกียร์ถอย

ซึ่งหากถอยจะเกิดแรงน้ำจากใบพัดที่พ่นไปข้างหน้า
มันก็จะถูกดูดเข้ากับท้องเรือทันทีสำหรับวัตถุที่อยู่ท้ายเรือ
และหากมีคนตกน้ำดีเจภูมิแนะนำว่าไม่ควรกระโดดลงไปช่วยนะฮะ
ควรจะโยนเสื้อชูชีพหรือว่าห่วงยางลงไป
หรือต้องใส่เสื้อชูชีพแล้วถึงจะไปช่วย
เพราะคนตกน้ำเนี่ยเขาต้องการขึ้นมาหายใจแล้วเขาไม่มีสติ
ถ้าเราไปถึงตัวเขาเขาจะกดเราลงไปแน่นอน
เพื่อจะผลักตัวเองขึ้นมาเหนือน้ำ
ซึ่งจะเป็นนักว่ายน้ำหรือว่ายน้ำเก่งขนาดไหนเนี่ย
มันก็มีโอกาสพลาด คือแทนที่จะช่วยจะทำให้เสียชีวิตทั้งสองคนไป
ทีนี้กรณีของคุณตังโมบาดแผลที่พบในร่างกายตรงต้นขาเนี่ยนะฮะ
ดีเจภูมิมองว่าจะบอกว่าเป็นใบพัดเรือหรือเปล่ามันก็คงพูดยาก
เพราะว่าตัวดีเจภูมิบอกว่า ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าเออ
ใบพัดที่ไปพัดโดนคนระบาดแผลมันจะเป็นแบบไหนยังไง
แต่มันควรจะเย็นกว่านี้หรือเปล่ายุ่ยกว่านี้หรือเปล่า
คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยว่าเออแผลไปโดนหางเสือหรือว่าโดนใบพัดตรงนี้เนี่ย
ดีเจภูมิบอกว่าไม่มีความเชี่ยวชาญทางนี้เหมือนกันก็เลยไม่ได้ทดลองด้วย
เรือ คือสัญชาตสัญชาตญาณของคนขับเรือเนี่ยถ้าเกิดมีของหรืออะไรตกมาในน้ำปุ๊บเนี่ยเขาตะโกนบอกมีของตกน้ำมีคนตกน้ำมักจะจอดเรือเลย การจอดเรือเนี่ยสิ่งที่ทำก็คือเขาจะดึงเกียร์มาเข้าเกียร์ถอยหลัง ระหว่างที่ดึงเกียร์ถอยหลังเนี่ย น้ำจากใบพัดที่มันพ่นไปข้างหน้าเนี่ย
มันจะดูดกลับมาทันทีนะครับซึ่งเรือใหญ่ๆบางทีเนี่ย
เจ็ตสกีทั้งลำสามารถดูดลงไปใต้เรือได้เลย
เพราะการถอยหลังเข้าไปหาคนหรือของที่ตกเรือเนี่ยค่อนข้างอันตราย
คืออะไรที่เกิดขึ้นก็ตามเนี่ยผมว่าออกมาพูดความจริงให้หมดดีกว่า
คุณอาจจะโดนโทษในด้านหนึ่งสอง
แต่ผมเชื่อว่าถ้ามันเป็นอุบัติเหตุจริงอย่างน้อย
คดีที่มันใหญ่เนี่ยศาลน่าจะรับพิจารณา
แต่ตอนนี้พอมันเก็บคุมเคลือไปหมดเนี่ย
สังคมตั้งคำถามสื่อตั้งคำถาม
ทุกคนตีความไปจนมันฟุ้งไปหมด
และโทษที่มันกลับเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่ แค่โทษทางด้านของกฎหมาย
แต่มันเป็นโทษของสังคมที่จะทำให้พวกคุณเนี่ยมันจะไม่มีที่ยืน
คุณผู้ชมคะแฟนคลับก็ไปร่วมแสดงความอาลัย
ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ได้ไปถ่ายภาพให้ดูต่อเนื่องหลายวัน
โดยเฉพาะวันที่ครบเจ็ดวันพอดีอย่างเมื่อวานนี้นะคะ
วันนี้ก็เต็มไปด้วยช่อดอกไม้สีขาวอีกค่ะ

นี่คือภาพวันนี้เลยนะฮะ ใช่ค่ะ
ก็มีนำดอกไม้ไปวางบางทีก็มีอาหารมีน้ำดื่มอะไรด้วยนะคะ

อย่างคุณโอค่ะผู้หญิงสาวท่านหนึ่งที่มาจากบางโพ
เป็นแฟนคลับคุณตังโมตั้งแต่เข้าวงการ
บอกเลยว่าชอบคุณตังโมมากเธอน่ารักมาก
ติดตามคุณแตงโมตั้งแต่ข่าววันแรกแบบ

ค่ะ ให้ความจริงอะค่ะ อยากรู้ความจริง นะคะว่าน้องเขาเป็นยังไงอะค่ะ เกิดยังไงใช่ค่ะ เพราะว่าสงสาร อยากรู้ความจริงว่าอะไรคะพี่ เกิดอะไร อืมนี่เราก็

ใช่ค่ะ ก็ตามข่าวทุกวันนอนไม่หลับเลย คอยแบบดูตลอดติดตามตลอดอะ

แล้วก็ให้ร้านดอกไม้ไปวางเอาไว้ให้
เนี่ยค่ะทางร้านก็ต้องถ่ายรูปส่งให้ดูว่า

นี่ค่ะร้านนี้มาจากประตูน้ำ
บอกว่าแฟนคลับสั่งเยอะนะวันนี้
ไม่ต่ำกว่าสามสิบช่อนะคะ

ว่าส่งให้เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ วันนี้มาทั้งหมดกี่ช่อ วันนี้มาเอ่อกล่องดำจะเป็นสิบสี่แล้วก็ช่อขาวจะเป็นอีกสี่แล้วช่อใหญ่จะเป็นอีกช่อหนึ่งครับ คือยังไงแฟนคลับเขาสั่งสั่งแล้วให้เรามาส่งใช่ไหม เราก็รวบรวมมาทีเดียวเที่ยวเดียวเลยใช่ไหม ใช่ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับมาเป็นรอบ
ก็ทยอยกันมาทั้งวันนะคะ ครับ
อย่างหนุ่มรายเดอร์บางคนเขาก็อะ
ถูกแบบเอ่อมีการสั่งนี่นี่สั่งดอกไม้ไปส่งนะคะ ครับ

เชื่อว่าคนน่าจะไปร่วมแสดงความอาลัยกันเยอะนะคะ ครับ
นี่ค่ะก็คุณตังโมเป็นคนที่มีคนที่รักเยอะมากจริงนะคะ